เขารุมประนามสองโจรค่ะช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้
คือคนก็ทำงานไม่ค่อยจะมีรายได้กันอยู่แล้วนะ
ยังจะมาขโมยมอเตอร์ไซค์แล้วเจ้าของผู้เสียหายเนี่ยนะ
เขาเพิ่งออกมอเตอร์ไซค์มาไม่ถึงเดือน
ยังไม่ทันได้ผ่อนอะ ใช่ค่ะยังไม่ได้ผ่อนงวดแรกเลย
หลังจากนี้จะยังไงจะต้องผ่อนกุญแจต่อหรืออย่างไร
ดูภาพในกล้องวงจรปิดค่ะเข้ามากันสองคน
แบ่งหน้าที่กันทำงานเลยคุณผู้ชมค่ะนี่คือหอพักที่อำเภอพานทองที่ชนบุรีนะ
มาสักประมาณสองทุ่มเมื่อคืนนี้ซึ่งเขาก็ทำทีคนหนึ่งไปเดินดูรถแล้วเห็นไหมคะ
เนี่ยคือเลือกดูรถมอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วเอาอุปกรณ์เนี่ยเสียบไปที่รูกุญแจสตาร์ทได้
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยขี่ออกไปส่วนอีกคนนึงนี่คนนี้ครับ
คือพอเขาไปสตาร์ทแล้วปรากฏว่ารถน่ะมันล็อกโซ่ไว้ก็ขี่ออกไปไม่ได้ อะพอขี่ไปไม่ได้ทำยังไงก็แก้เก้อทำทีเหมือนกับไปนั่งตรงทางเข้าหอพักอะ เนี่ยครับ อืม
เหมือนกับคนที่อยู่ในหอพักแล้วอาศัยจังหวะหนีเห็นไหม ยังกลับมาช้อปปิ้งในโชว์รูมรถจักรยานยนต์งั้นแหละ
เลือกก่อนไงว่าเออฉันชอบคันไหนเอาคันไหนน่าสนใจ ครับ
ก็คือคนหนึ่งขโมยไปสำเร็จใช่ไหม ส่วนอีกคนเนี่ยไม่สำเร็จใช่อีกคนหนึ่งไม่สำเร็จ
แล้วสองคนนี้เขาใช้วิธีการแบบนี้เขาขี่รถจักรยานยนต์มากันเอง
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นรถจักรยานยนต์ของตัวเขาเองกันหรือเปล่าหรือว่าขโมยมาก่อนหน้านั้น
มาจอดทิ้งไว้ก่อนถ้าได้รถคันใหม่ไปสองคันเขาก็เอาไปเลย
ใช่ เอาเหมือนเอารถคันนี้มาแลกหรือไม่ก็หวนกลับมาเอารถคันเดิมของเขาไปด้วย
นี่พอตำรวจสพพานทองนี่ไปตรวจสอบเนี่ยนะคะ
เจ้าของรถที่เป็นผู้เสียหายคือนายชัยกมลนักธรรมนา
เขาก็พาตำรวจมาดูเลยคุณตำรวจดูเลยจุดตรงนี้
ผมจอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้เป็นยามาฮ่าสีน้ำเงิน
ผมยังไม่ได้ป้ายขาวเลยนะคุณตำรวจเพราะว่าเพิ่งออกรถมาไม่ถึงเดือน
งวดแรกผมยังไม่ได้ผ่อนเลยอยู่ดีก็มาโดนขโมยไปแล้ว
ตำรวจก็ถามว่าคุณชัยกมลใจเย็นค่อยเล่าให้ฟังก่อน
มันเกิดอะไรขึ้นคุณชัยกมลบอกแบบนี้ผมเลิกงานปั๊บ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละมาจอดไว้ตรงที่จอดรถของหอนี่แหละ
ขึ้นไปไปตามแฟนเพื่อที่จะมากินข้าวกัน
คือไปตามแฟนประมาณห้านาทีเท่านั้นเองลงมาเอากำลังจะขึ้นมอเตอร์ไซค์
ไม่มีแล้วหายไปไหนมองซ้ายก็ไม่เจอมองขวาก็ไม่เจอ
แล้วรถเนี่ยเพิ่งออกมาไงอย่างที่บอกว่างวดแรกยังไม่ได้ผ่อนมาโดนขโมยไปแบบนี้
คุณตำรวจช่วยผมหน่อยเถอะช่วยเร่งจับกลุ่มคนร้ายตามรถมาคืนให้ผมหน่อย
เพราะว่าหลังจากนี้ผมลำบากไม่มีรถขี่ไปทำงาน
แล้วผมจะต้องผ่อนกุญแจเปล่าอีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
ช่วงนี้โควิดระบาดด้วยคนเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่าค่ะ
แล้วคนร้ายนี่ก็แหมมาขโมยรถมอเตอร์ไซค์ไปอีก

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบภาพ

จากตรงหอพักจุดที่เกิดเหตุด้วย

คนร้ายคาดว่าน่าจะขี่มอเตอร์ไซค

ตอนนี้ก็จริงผู้